แล้วก็อยู่ที่ภาคกลางชายนาฏเมื่อสักครู่

เขาทำพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนา

กันเพียบนี่ก็เป็นภาพในช่วงบรรยากาศต้อนรับปีใหม่นะ ใช่แล้วครับก็มีสายบุญมากันเพียบครับ ใช่ไหมคะ
เพียบเลย นี่เขาร่วมพิธีสืบชะตานะครับเพื่อรับพรแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง

และพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนา
โดยมีพระเถระจารย์แห่งล้านนาไทย

มาร่วมทำพิธีสืบชะตาหลวงรับปีใหม่ที่นี่นะครับ
หากใครที่ไปทำพิธีสืบชะตาเสร็จแล้วนะครับ
ก็สามารถเดินเที่ยวชมความงดงามของวัดนี่แหละครับ

วัดพิพัฒน์มงคลเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นวัดที่สวย
แล้วก็ตัววัดเขาบอกว่าเป็นตัววัดที่สวยมาก
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการตกแต่งในแบบฉบับของล้านนาครับ

ทำให้วัดพิพัฒนมงคลแห่งนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลนะ
ลองติดตามดูเถอะแค่ลองพิมพ์เสิร์ชเข้าไปในเฟซบุ๊ก
จะเจอภาพเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่าจังหวัดสุโขทัยอย่างที่บอกไปนะคะ
สุโขทัยเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ
แปลว่าเรื่องราวของสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมต่าง
ก็ยังคงมีการอนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้เราเนี่ยเห็นแบบว่า
ในสมัยก่อนเนี่ยพื้นบ้านบ้านเรือนบ้านเมืองของเรามันเป็นแบบไหน
รูปแบบยังไงนะก็จะได้ช่วยกันดูแลรักษาเอาไว้

ครับผมไปกันได้นะครับอาหารก็อร่อยด้วย
ถูกต้องอาหารอุ้ยสุโขทัยนี่อาหารอร่อยที่เที่ยวเยอะ
วัดวาอารามสวยก็มีอีกเพียบเลยนะคะ
ใครมีโอกาสได้ไปสุโขทัยก็นี่แหละค่ะ
ไปดูสถาปัตยกรรมไปดูบ้านเรือต่างที่ยังคงอนุรักษ์กันเอาไว้ด้วยนะคะ